คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะ
ที่เล่าไปว่ามีตำรวจอยู่ในพื้นที่พิศนุโลกนะคะ
เป็นถึงรองสารวัตรสพเมืองพิศนุโลก
ชอบเมา เมาแล้วชอบกร่าง อืม

นึกว่ามีใครยิงปืนขึ้นฟ้ามีปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ทางดาราศาสตร์ดาวล้อมเดือนหรือเปล่าจริงแล้วไม่ใช่
โอ้โหกระสุนมาในบ้านชั้นสองเนี่ยเป็นรูกระสุนแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วแต่ต้องแจ้งความ
ดำเนินคดีเอาผิดถึงแม้ว่าคุณจะเป็นตำรวจ
คุณเป็นตำรวจแล้วคุณมากร่างมายิงปืนใส่บ้านคนอื่นแบบนี้ไม่ได้
มาเมาแบบนี้ไม่ได้นะคะตำรวจนายนี้ถูกย้ายไปแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านของนางทงชัยพิมพ์สอน
อยู่ในชุมชนย่านถนนพระองค์ดำเขตเทศบาลนครพิศนุโลก
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุค่ะว่าที่บ้านหลังนี้
อยู่ดีมีกระสุนเข้ามาในบ้านสองนัดนะคะ
กระจกหน้าต่างฝาผนังบ้านเนี่ยเป็นรูกระสุน
แล้วก็บ้านใกล้ก็ได้รับความเสียหายไปด้วย
ตัวผู้เสียหายบอกว่าประมาณตีสี่ครึ่ง
ธันวาคมที่ผ่านมาได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลย
ตอนแรกนึกว่ามีดาวกินเดือนก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้ากัน

กระจกบ้านแตกฝาผนังบ้านเป็นรู
มีคนอยู่ในบ้านด้วยตอนนั้นตกใจมาก
แต่ยังดีไม่มีใครได้รับอันตรายอะไร
แล้วก็มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านอายุแปดสิบแปดแล้ว
ปกตินอนอยู่ชั้นสอง วันนั้นโชคดีอยู่ชั้นล่างครับ
ไม่งั้นถ้าอยู่ชั้นสองไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ช่วงเช้าสี่ธันวาคมเจ้าของบ้านก็เลยไปถามชาวบ้าน
ใกล้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นทำไมอยู่ดีมีการยิงปืนกันแบบนี้

เป็นถึงรองสารวัตรป้องกันปราบรามสพเมืองพิศนุโลก
มาแสดงตัวว่าเป็นคนยิงเอง
แล้วก็บอกว่าไปคิดค่าเสียหายมาเดี๋ยวจ่ายค่าเสียหายให้
เจ้าของบ้านบอกว่าโอ้โหทำแบบนี้ไม่ได้อะ ไม่ยอม
ก็เลยจะเอาเรื่องไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจนายนี้นะคะ
ได้ยินเสียงปืนประมาณสี่ห้าครั้งนะครับ
แต่มันดังเป้งกว่าผมนี่ก็ไอ้ดาวกินเดือนประมาณนั้น

พอเช้าขึ้นมาดูแฟนขึ้นมาดูก็เห็นกระจกแตกก็เก็บลูกปืนได้

แต่คนตำรวจคนนี้เขาบอกว่ากูเป็นคนยิงเองเขาว่า
อืม แล้วก็บอกว่า มึงไป ไปเก็บหลักฐานไปลูกกระสุนมาแล้ว
เสียค่าเสียหายมาบอกกูแล้วไม่แจ้งความเขาว่าอย่างนี้
หลังเกิดเหตุนะคะพนักงานสอบสวน
พร้อมด้วยชุดพิสูจน์หลักฐานหกก็ไปตรวจสอบ
ไปตรวจสอบวิถีกระสุนปืนไปเก็บหลักฐานนะคะ
เจอหัวกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร สองหัวก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน

แล้วก็มีตัวแทนของรองสารวัตรนะคะมาพบกับผู้เสียหายด้วยนะ
เจรจาบอกอยากจะขอไกล่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็จะมาขอโทษผู้เสียหายตอนนี้สำนึกผิดแล้ว
แต่น้องสาวเจ้าของบ้านนางสาวรัตนา
ก็บอกว่าก็ขอบคุณนะขอบคุณทางตำรวจ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกทรงพลสังเกษม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลก
ที่ให้เจ้าหน้าที่นำตู้แดงมาติดตั้งที่หน้าบ้าน
ก็จะได้ให้ชุดสายตรวจมาดูแลความปลอดภัยให้
ครอบครัวก็อุ่นใจไปในระดับหนึ่งนี่ก็เพิ่งมาติดให้ค่ะ
นางสาวรัตนาบอกว่าไม่ได้ติดใจในประเด็นเรื่องค่าเสียหาย
แต่ติดใจตรงที่ตำรวจนายนี้รองสารวัตรคนนี้
ต้องสำนึกผิดจริงนะแล้วก็ต้องปรับตัวจริงนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีพฤติกรรมเมากร่างอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วก็หยุดเถอะการกินเหล้าเมาแบบนี้นะคะ
จะได้มีสติแล้วก็ไม่มาก่อเหตุแบบนี้อีก
มันทำให้เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ ไม่เคยพี่ไม่เคยรู้จักเขา แต่พี่ไปขอดูคลิปที่ ที่เขาเขาเมาแล้วเขาขู่พี่ชายพี่บนโรงพักอะ แล้ว พี่ดูพี่ดูบุคลิกแล้วเหมือนเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ ขนาดบนโรงพักเขายังทำกิริยาอย่างนั้นซึ่งมัเราเคยเห็นเขาเมาไหม อือฮึ อืมมี คลิปขู่อืมน มันต้องรักษาแล้วอะ
พี่อยากให้เขาได้รับการรักษามากกว่า ถ้าเกิด
ถ้าเกิดว่ามีเหตุให้เขาจะต้องออกจากราชการ
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นั่นไม่ใช่เป็นผลดีกับพี่

ในใจพี่อยากให้เขาเปลี่ยนตัวเองใหม่
จากเหตุการณ์นี้นะคะพลตำรวจรีถาวรแสงฤทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกบอกว่า
ได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วก็เลย
บ้านคนอื่นเนี่ยที่เป็นถึงรองสารวัตรเนี่ยนะคะ
ให้ย้ายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ตำรวจภูธรจังหวัดพิศนุโลกตั้งแต่วันนี้
และให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา
แม้ว่าจะเป็นตำรวจก็ตามแต่ทำผิด
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายก็ว่ากันไปตามผิด
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้ามีหลักฐานชัดเจนก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาทันที
ข้อหาที่อาจจะมีการแจ้งได้ก็คือพกพาอาวุธปืน
และยิงปืนในที่สาธารณะรวมถึงทำให้เสียทรัพย์นะคะ

เรื่องนี้ถ้าพบว่ามีความผิดก็จะมีการดำเนินการทางวินัยด้วย
ทั้งทางกฎหมายและทางวินัยนะคะ
แต่บ้านก็ยังอยู่ใกล้กันอะใช่ค่ะใช่ไหม